นักเรียนช่างกลพลาดท่าเข้าผิดถิ่น
ไปโดนเจ้าถิ่นรุมแทงภายในร้านสะดวกซื้อ

อาจจะเป็นเรื่องของนักเรียนช่างกลเป็นคู่อริกันหรือเปล่า
หรือจะเป็นเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่

ตำรวจสนราชบุรณะรับแจ้ง
มีเหตุนักเรียนทำร้ายร่างกายกัน
ภายในร้านสะดวกซื้อปากซอยประชาอุทิศ ยี่สิบแปด
จึงนำกำลังพร้อมกู้ภัยร่วมกระตันยูไปตรวจสอบ

เด็กช่างตีกันอีกแล้ว แต่ต้องสืบสวนให้ดีนะครับ ค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อปากซอยประชาอุทิศ ยี่สิบแปด
แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ
ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาบราม
มีบาดแผลถูกของมีคมแทงเข้าบริเวณหัวไหล่ด้านซ้าย
ก็แผลลึกเหมือนกันสองแผลเลือดอาบไหลแล้วฮะ
คุณผู้ชมฮะกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็สอบถามคนเจ็บบอกว่าผมไม่มีคู่อบริที่ไหนนะ
บ้านผมอยู่แถวเทียนทะเลแต่ผมมาส่งแฟนสาวแถวนี้
แฟนสาวจะมาทำธุระมาส่งของ
แล้วบังเอิญเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นแล้วก็โดนไล่แทงมา
ผมขี่รถจักรยานยนต์หนีแล้วมาล้มตรงปากซอยประชาอุทิศยี่สิบแปด
ก่อนที่คนแถวนี้พ่อค้าแม่ค้าตะโกน
ไอ้หนูไปหลบนู่นในร้านสะดวกซื้อ
ปรากฏวิ่งเข้าไปหลบในร้านสะดวกซื้อ
ก็โดนคู่อริตามมาทันแล้วก็มาก่อเหตุแทงเขานะฮะ น้องแล้วน้องมีคู่อริที่ไหนหรือเปล่าครับพอทราบไหม ไม่มีคู่อริ แถวนี้ไม่มีครับ แถวนี้ไม่มีเลยแล้วปกติน้องพักอยู่ แถวไหนอะครับ แถวเทียนเลยครับ แถวเทียนทะเล อันนี้คือเรามากับแฟนใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะขณะที่นี่ผู้เห็นเหตุการณ์นะฮะพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าพ่อค้าแม่ค้าพยายามช่วยเด็กคนนี้นะ
ให้วิ่งหนีเข้าเซเว่นนะฮะแต่ก็ไม่พ้นถูกแทงนะครับ
คือคุณป้าตุ๊กตาบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์เขาขี่ไล่กันมา

วิ่งเข้าไปหลบในร้านสะดวกซื้อในเว่น
จากนั้นมีวัยรุ่นสามคนเอาวิ่งตามเข้าไปทำร้ายทันทีนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะมันมีต้นเหตุครับ
ไม่ใช่เป็นเด็กช่างเป็นคู่อริตีกันอย่างเดียวนะฮะ
คือนางสาวบีอายุสิบหกปีแฟนสาวของคนเจ็บ
ที่คนเจ็บบอกว่ามาส่งแฟนสาวมาส่งของแถวนี้นะ
ปรากฏว่าบอกนะฮะบอกว่าคนที่มาทำร้ายเนี่ย

ส่วนแฟนใหม่เรียนคนละสถาบัน

อาจจะเรื่องของการเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่

ก็เลยไล่กวดกันมาและทำร้ายกันนะครับ

มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ